ไปที่สงขรานะฮะตำรวจสามารถไปบุกจับเอเย่นค้ายาไอซ์ได้นะครับ
โดยมาเช่าบ้านพักที่เมืองไทยแล้วก็เป็นแหล่งซุกซ่อนของยาเพื่อส่งขายต่อนะครับ
ตำรวจชุดปรับรามยาเสพติดตำรวจภูทรหาดใหญ่จังหวัดสงขราเข้าปิดล้อมตรวจค้นบ้านเช่า
ในซอยสุภสรรค์สองตำบลครองแห่นะครับ
หลังสืบทราบว่ามีการลักลอบค้ายาเสพติด
ก็สามารถจับกลุ่มนายฮงฮกโฮอายุ ห้าสิบห้า ปี ซึ่งเป็นชาวมาเลเซีย
แล้วก็ยึดของกลางเป็นไอซ์สี่สิบถุงรวมน้ำหนักกว่าสามสิบกรัม

จากการตรวจสอบประวัติพบว่าในฮงฮกโฮนั้น
เคยถูกจับในคดียาเสพติดแล้วก็คดีลักทรัพย์และรับของโจรรวมสองครั้งเพิ่งจะพ้นโทษมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็ถูกผลักดันกลับประเทศไปแล้วก่อนจะหลบหนีกลับเข้ามาไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับเข้าสู่วงการค้ายาเสพติดใหม่ครับ
แล้วก็มีในบ่าวรู้จักกันในเรือนจำที่เมืองไทยนี่แหละ

ส่วนภรรยาชาวไทยอายุยี่สิบสามปีเพิ่งจะอยู่กินกันจนตั้งท้อง

แต่ว่าจากการสอบสวนก็ไม่ได้พบว่าเกี่ยวข้อง
ก็เลยไม่ได้ถูกดำเนินคดีตามไปด้วย
ส่วนที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีทหารตำรวจกว่าสามสิบนาย
เข้าไปตรวจสอบภายในมูลนิธิข้าวขวัญครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ทดลองปลูกและส่งเสริมพันธุ์ข้าวของชาวนา
แต่กลับไม่เจอข้าว
แต่ไปเจอต้นกล้าของกัญชากว่าสองร้อยต้น
ในโรงเก็บของมูลนิธินะฮะ
แล้วก็ยังไปพบเมล็ดกัญชาตากแห้งบรรจุถุง
ผงกัญชาบดแห้งแล้วก็น้ำกัญชาสกัด
รวมทั้งเครื่องบดเมล็ดกัญชาด้วย
ก็ตรวจสอบทั้งหมดยึดเป็นของกลาง
แล้วก็นำตัวคนงานห้าคนไปสอบปากคำที่โรงพัก

อาจจะแอบวิจัยเรื่องกัญชาไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
เมืองต้นคนงานต่างก็บอกว่าของกลางทั้งหมด
เป็นของนายเดชาสิริพัฒน์
ซึ่งเป็นกรรมการบริหารของมูลนิธินะครับ
ตอนนี้เดินทางให้ไปเป็นวิทยากร
ให้ความรู้เรื่องข้าวอยู่ที่ลาว
อีกสามวันสี่วันถึงจะกลับมา
แล้วก็บอกด้วยว่ากัญชาเหล่านี้ปลูกมาเพื่อเป็นการทดลอง
แต่ก็ไม่ทราบว่ามีการขออนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะครับ